คุณผู้ชมคะเรื่องนี้โอ้โหมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนอะ
สรุปมันเจ็บทั้งคู่เลยอะค่ะพ่อค้าตลาดนัดกับสมาชิกสภาเทศบาลอำเภอเมืองชลบุรี
ซัดกันนัวเลย ปัญหามันคือเรื่องของการจัดล็อกขายของที่ตลาดที่ไม่ลงตัว ครับ
สุดท้ายมันก็เจ็บทั้งคู่แล้วชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปจังหวะที่ชุลมุนเกิดขึ้นนะคะ
เนี่ยชุนละมุนแบบนี้คุณผู้ชมค่ะฝั่งหนึ่งคือพ่อค้าตลาดนัด
ฝั่งหนึ่งคือสมาชิกสภาเทศบาลอำเภอเมืองชลบุรีซัดกันนัวตลาดหน้าศาลากลางจังหวัดนะคะ
จัดล็อกขายของไม่ลงตัวแล้วทะเลาะกันแบบนี้สุดท้ายก็เจ็บทั้งคู่แล้วมีคลิปแบบนี้แชร์ออกไปในโลกออนไลน์
โอ้โห ตำรวจสพเมืองชลบุรีก็มาตรวจสอบ ตอนตำรวจไปถึงก็แยกย้ายกันละ
คนเจ็บคือนายวีระนาคะจรูนสิทธิ์อายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะพ่อค้าขายของคิ้วขวาแตกเป็นแผลฉีกขาด
ทีมข่าวก็เลยคุยกับนายสุกิจพ่อค้าในตลาดที่มีเรื่องกับเจ้าหน้าที่สมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรี
เขาก็บอกว่าก็เจ้าหน้าที่เทศบาลมาจัดล็อกขายของให้พ่อค้าแม่ค้า
แล้วมันไม่ลงตัว เลยทะเลาะกัน มีปากเสียงกัน รุนแรงก็ เดินทาง ไป ทางนะฮะ
ฝ่ายเจ้าหน้าที่เทศบาลไปตามคนมาเพิ่ม
คุยไม่จบเลยต่อยกันค่ะ
นายวีระอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะเป็นพ่อค้า
ที่โดนเจ้าหน้าที่เทศบาลพุ่งเข้าทำร้ายจนบาดเจ็บอะค่ะ
ลูกชายก็เลยมาช่วยเจ้าหน้าที่พาคนมาเสริม
มันก็เลยชุนละมุนอย่างที่เห็นในคลิปภาพ
สุดท้ายมันก็ต้องแยกย้ายกันไป
ทีมข่าวไปถามนายองค์อาจรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชลบุรี
เขาก็บอกว่าไอ้ปัญหาทะเลาะวิวาสระหว่างพ่อค้าชายแม่ค้าหญิง

เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่เกี่ยวกับการทะเลาะนะ
ไอ้ที่เห็นว่าอุ๊ยพ่อค้าทะเลาะกับเจ้าหน้าที่มันไม่ใช่

ก็เดี๋ยวจะต้องประชุมกันในส่วนของคณะกรรมการตลาด
สรุปปัญหาก็จะต้องลงโทษตามระเบียบ
มันก็มีขั้นตอนการลงโทษอยู่อะค่ะ
ตั้งแต่ตักเตือนหยุดขายหนึ่งเดือนถึงสามเดือน
เพิกถอนใบอนุญาตขาย
ทางรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชนบุรีบอกว่า
ขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะ
เจ้าหน้าที่ไปห้าม แล้วก็เลยเป็นแผลไปด้วย ครับ

เพราะว่าทุกคนก็เข้าใจแหละอยากจะไปทำมาหากิน

โทนสีเขียว ๆอยู่ในกลุ่มด้วยแต่ห้ามปรามไปดูในคลิป คืออยู่ในกลุ่มด้วย
ที่ที่ที่เขาที่เขาไปว่า นะฮะเพราะว่ามัน
เดี๋ยวจะมาประชุมกันว่าเฮ้ยเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ควรจะต้องลงโทษอย่างไร
ทีนี้ค่ะทางคนที่เขามีเรื่องกัน
เขาก็แจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะคะ

ก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยกันก่อน
มาสอบปากคำกันก่อนแล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอน
ก็น่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอะไรแบบนี้ค่ะ